สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาไปรู้จักกับใบเหลืองใบส้มและใบแดง
ซึ่งความจริงใบเหลืองใบแดงเป็นการใช้คำอธิบายกันเอง
โดยเชื่อมโยงกับสัญญาณไฟจราจรหรือตามลักษณะความผิดจากเบาไปหาหนัก
แต่ในการเลือกตั้งมีอีกใบนะครับก็คือใบส้ม
ใบเหลืองเกิดขึ้นในกรณีกกตมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่า
การเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งใดไม่สุจริต
ซึ่งถ้ากกตสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่แต่ยังให้ใช้ผู้สมัครคนเดิม
คือเขตเลือกตั้งนั้นมีความไม่สุจริตแต่หาคนผิดยังไม่ได้
ส่วนใบส้มจะเกิดขึ้นกรณีที่กกตมีหลักฐานเชื่อได้ว่า
มีการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งซึ่งเชื่อมโยงมาถึงผู้สมัคร
ถ้ากกตสั่งระงับสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งของผู้สมัครสอสอคนนั้น
ผู้สมัครสอสอคนดังกล่าวจะถูกตัดสิทธิ์จากการแข่งขัน
และสุดท้ายใบแดงหมายความว่าเมื่อกกต.แจกใบส้มให้ผู้ใดไปแล้ว

ผู้สมัครนั้นได้เป็นสอสอแต่มีหลักฐานเชื่อได้ว่า

ยังจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งใหม่
ตามหลักฐานการใช้จ่ายที่กกตเสนอต่อศาลด้วยนะครับ
ฉะนั้นระมัดระวังให้ดีอย่าทำผิดโดยเด็ดขาด